ไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนน
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำแพงเพชรคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่รถเกิดอุบัติเหตุ
แล้วรถคันนี้เป็นรถขนปลาดุกค่ะ

ข้าวของที่ขนมาก็กระจัดกระจาย
แล้วถนนเนี่ยก็คืออากาศร้อน

ในการโกยประดุกนะคะเข้ารัง

ก็ทำให้ปลาดุกก็ตายไปหลายตัวค่ะ

มันไม่ใช่แค่ถนนเปียกอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะ

ก็คือว่าเขาดัดแปลงท้ายรถเป็นตู้บรรทุก

แล้วปรากฏว่ายางหลังมันแตกพลิกคว่ำ
ปลาดุกที่ขนมากว่าสามตัน

ตรงถนนผนโยธินตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรกำแพงเพชร
รถก็ติดสะสมยาวกว่าสองกิโล
เพราะนี่แหละค่ะต้องเก็บปลาดุกกันก่อนนะคะ
ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ช่วยกันเก็บปลาดุกใส่ถังน้ำค่ะ

ก็ทำให้ปลาดุกตายไปหลายตัวกว่าสองชั่วโมงค่ะ
ปลาดุกสามตันนะคะช่วยกันหลายคน
ก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงถึงจะเคลียร์กันหมดนะคะ
ถึงจะเปิดการจราจรตามปกติได้
คนขับรถคันนี้นายวันนรงค์นะคะ
บอกว่าขับมาจากปฐุมธานีจะไปแม่สอดจังหวัดตาก
ยางหลังด้านซ้ายแตกรถก็เลยสะบัดเสียหลักพลิกคว่ำ
โชคดีว่าคนขับกับเพื่อนที่นั่งมาด้วยกัน
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากค่ะ